ส่วนทีมหญิงที่ปีนี้มีการส่งทีมเพิ่มเติมจากทีมชายนะครับ
นำทัพมาโดยออนอุมาสิทธิรักษ์และมาริกากันทอง
สองผู้เล่นทีมชาติไทยที่เพิ่งเสร็จศึกโอลิมปิกเกมรอบคัดเลือกรอบสองโซนเอเชีย
รวมด้วยอำพรย่าผานะครับอดีตเจ้าแม่ไหลหลังทีมชาติไทย
และวันนาบัวแก้วอดีตทีมชาติไทยที่ผ่านตัวเองมาเป็นโค้ช
ซึ่งทั้งหมดย้ายมาจากนครราชศรีมา วีซี
ออดุมาก็เชื่อมั่นในศักยภาพของทีมนะครับว่าน่าจะสู้กับทีมใหญ่ๆได้
ส่วนเป้าหมายของสโมสรที่หวังคว้าแชมป์ก็จะไม่กดดันตัวเอง

โดยนัดแรกจะพบกับทีมเก่าอย่างนครราชสีมาวีซีในวันพรุ่งนี้นะครับ